คุณผู้ชมครับเรื่องของใบกระท่อมเราทราบกันดีว่าเขาอนุญาตให้เอาใบกระท่อมใบสดมาขายได้
คนซื้อไปเคี้ยวได้แต่ไม่อนุญาตให้ทำน้ำกระท่อมใส่ขวดเป็นอุตสาหกรรมแล้วนำออกไปขาย
อันนี้ผิดกฎหมายมีคนกลุ่มหนึ่งเขาดัดแปลงครัวในบ้านกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมย่อม
ทำน้ำกระท่อมใส่ขวดยี่ห้อเสือสาวน้ำท่อมสดออกไปขายตอนไปจับโอ้โหต้มหม้อเจ็ดหม้อกำลังเดือดผุดเลย
เตรียมบรรจุขวดไปดูภาพเลยฮะ นี่แบบ
เป็น รายใหญ่เลยอะแบบนี้ หม้อกำลังเดือดเลยครับ
ทุกหม้อกำลังเดือดปุดปุดปุดปุดโอ้ยกำลังได้ที่เลยนะฮะคุณผู้ชมเขาต้มกันอยู่
นี่ในครัวที่บ้านหลังหนึ่งประหนึ่งว่าเป็นโรงงานย่อมในการผลิตน้ำดื่มหรืออะไรสักอย่าง
บเซ็ตเลยเครื่องบดหมูเอามาบดใบกระท่อม
รังน้ำแข็งนะพร้อมถังพักที่เตรียมนำน้ำกระท่อมเนี่ยมาแช่ให้มันเย็น
เสร็จปุ๊บมันต้องแช่เย็นก่อนใช่ไหมแล้วก็ใส่ขวดนะฮะ
แล้วก็น้ำใบกระท่อมบรรจุอยู่ในถุงสิบลิตรสิบถุง
ซึ่งแต่ละถุงก็มีชื่อกำกับไว้แล้วพร้อมกับป้ายไวนิวระบุชื่อในโลโก้ว่า
เสือสาวน้ำท่อมสดนี่จำหน่ายใบท่อมสดนี่ยี่ห้อเสือสาวนะครับแล้วก็มีขวดด้วย
เขามีแบบใส่ขวดด้วยนะอ่านี่ฮะน้ำกระท่อมสดเขาขายแบบครบวงจรนะครับแล้วก็มีขวดแบบ
ลักษณะคืออัดลมขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเก็บอยู่ในบ้านประมาณ สิบหก แพ็ค
ซึ่งก็น่าจะใส่ใช้เป็นส่วนประกอบส่วนผสมที่ผลิต
เราเอาไปขายต่อแล้วก็น่าจะมีการผลิต
เป็นยาเสพติดสี่คูณร้อยด้วยคุณผู้ชม

เพราะว่าวัตถุดิบที่เจออุปกรณ์ที่เจอเนี่ยมันใช่เลย
นะครับการบุกทลายโรงงานผลิตน้ำใบกระท่อมในครั้งนี้เป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่
ที่สงขราหลังจากมีการรายงานว่าบ้านหลังนี้
บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ยในซอยดีแลนด์สองเนี่ยของเทศบาลนครหาดใหญ่
เขาแอบลักลอบดัดแปลงครัวผลิตน้ำใบกระท่อมส่งขาย
ตอนไปตรวจเนี่ยกำลังผลิตอยู่นะฮะใส่ขวดแล้วก็ใส่ขึ้นรถเก่งแล้วด้วยซ้ำไป
ก็เลยคุมตัวคนในบ้านเก้าคนเป็นผู้ชายเจ็ดผู้หญิงสองไปสอบสวนนะฮะ
มีบุคคลหนึ่งก็รับเป็นเจ้าของบ้าน
แม้ว่าจะอ้างว่าไอ้น้ำกระท่อมที่ต้มทั้งหมดเนี่ยเอาไปดื่มเอง
ที่ต้มทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ดื่มเอง
ใส่คงใส่ขวดยี่ห้อไอ้เสือสาวน้ำท่อมสดเนี่ยทุกอย่างเอาให้ดื่มเอง

นั่นน่ะสิฮะนะฮะไม่ได้จำหน่ายแต่หลักฐานทุกอย่างที่เจอมันมากกว่าหนึ่งร้อยลิตร
จะดื่มเองยังไงนะฮะเตรียมบรรจุขวดยี่หงยี่ห้อสักขนาดนั้น
ก็เลยเชื่อเหลือเกินว่านี่คือโรงงานผลิตน้ำใบกระท่อมเพื่อจำหน่าย
แล้วก็นำตัวทั้งเก้าคนไปส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ผมขออนุญาตเคียงข่าวให้คุณผู้ชมนิดนึงครับ
สรุปก็คือต้มกินเองได้
ผมต้มมาฝากปุ้ยกับก๊อฟได้
แต่เอาไปปรุงอาหารไม่ได้นะ
ต้มขายไม่ได้นะแล้วโทษเป็นยังไงนะครับ
โทษในจำคุกหกเดือนถึงสองปีปรับไม่ ปรับระหว่าง ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะฮะ

ใบที่เขาขายตามข้างทางอันนั้นขายได้
แล้วก็เคี้ยวได้แต่แบบนี้รูปแบบของอุตสาหกรรมน้ำกระท่อมอย่างนี้ทำไม่ได้

เอาไว้กินเอง